เกิดแถวหน้าตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
แล้วคนก็บอกว่าอยากจะจับตัวคนขับแท็กซี่

เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยพอหลังจากชนคุณลุงลอยกระเด็นเนี่ยนะ

แล้วตอนนี้คุณลุงเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
เป็นคลิปกล้องวงจรปิดของบริษัทก่อสร้างรถไฟฟ้า
ขณะที่เกิดอุบัติเหตุกับคนในครอบครัว
แล้วก็บอกด้วยบอกว่ากำลังตามหาแท็กซี่สีเขียว
ขับรถชนคนเดินข้าม

เป็นคุณลุงที่กำลังจะเดินข้ามถนนออกมา
แล้วพอเดินข้ามมาเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

เดินมาที่แรกคุณลุงเขาก็ไม่ได้เดินข้ามแบบพลวดพลาดนะคะ

แล้วพอจังหวะข้ามมาได้สักเลนหนึ่งแล้วเนี่ย

จุดตรงนี้คือซอยถนนผนโยธิน๕๐
หน้าตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
แล้วพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คนที่เดินข้ามถนนเนี่ยคือคุณลุงอิทธิพลวงศา
หลังจากที่แท็กซี่ชนไปแล้ว

พอเห็นเหตุการณ์หยุดรถ
แล้วก็วิ่งลงมาช่วยเหลือคุณลุง
ส่วนคลิปมุมอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชม

ของพลเมืองดีที่เขาขับสวนทางมา
แล้วก็จับภาพวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุเอาไว้ได้
นี่ค่ะตอนนี้เราเห็นสองมุม

แล้วคุณลุงอยู่ที่ถนนแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวดูทางฝั่งนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะเนี่ย

ในโลกโซเชียลมีเดียเขาแชร์ภาพกันเยอะเหลือเกินค่ะ
แล้วผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็เอาคลิปนี้

ดำเนินคดีกับแท็กซี่คันสีเขียวเหลือง
แต่ว่าภาพในคลิปมันเห็นทะเบียนรถแบบไม่ชัดเจน
เห็นแค่เหตุการณ์ว่ามันเกิดขึ้นยังไง
ดังนั้นก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะขอความช่วยเหลือค่ะ
ถ้าเกิดใครที่ขับผ่านไปมาย่านนั้น
แถวหน้าตลาดยิ่งเจริญซอยถนนพหลโยธินห้าสิบสี่
ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสอง นะคะ
ทุ่มห้าสิบห้านาที
ช่วยบอกหน่อยแจ้งเบาะแสมาหน่อยนะคะ
จะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าพอคลิปมันเผยแพร่ออกไป

ทั้งที่ก็รู้อยู่แหละว่าชนแน่

หลบหนีไปแบบไม่ใยดีเลย
เรื่องนี้คุณผู้ชมทางด้านลูกสาว

เข้าสู่วันที่ยี่สิบสองแล้วค่ะตอนประมาณตีสอง

พ่อประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะแต่อาการโคม่าเหลือเกิน

แล้วหมอโทรมาปรึกษาว่าจะผ่าตัดไหม
โอกาสรอดแค่ห้าสิบห้าสิบเท่านั้นเอง
ลูกสาวก็เลยตัดสินใจไม่ผ่าตัด
เพราะว่าถ้าเกิดว่ารอดอีกห้าสิบหมอบอกว่าเป็นเจ้าชายนิทรานะคะ
ลูกสาวรีบเดินทางไปดูอาการของคุณพ่อ
ท้ายที่สุดแล้วคุณลุงท่านนี้เสียชีวิต
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนตอนตีสาม
แต่ว่าตอนนี้ทางผู้กำกับสนบางเขนเนี่ย
ได้รับแจ้งความไว้แล้วเห็นคลิปนี้แล้ว
ทางผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกสักวันสองวัน
น่าจะตามตัวคนที่ขับรถแท็กซี่คันนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะ
ดังนั้นใครที่ทราบข้อมูลสามารถแจ้งไปได้
ที่สนบางเขนในพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยนะคะ